ไปดูเหตุการณ์นี้นะคะที่เชียงใหม่ค่ะมีคนร้ายสองคน
ชิงทองจากร้านทองนะคะเขาแบ่งหน้าที่กันทำคนร้ายอะค่ะ
คนร้ายคนหนึ่งก็จอดรถจักรยานยนต์รออยู่อีกคนนึงเข้าไปในร้านแล้วก็ไปก่อเหตุ
คนร้ายที่ก่อเหตุมีค้อนกับมีปืน
แต่เจ้าของร้านเขาสู้เพราะเห็นว่าคนร้ายมีค้อนง้างค้อนเห็นไหมคะ
เจ้าของร้านเขาสู้เนี่ยเอาเก้าอี้ฟาดเอาเก้าอี้ทุ่ม
แต่สุดท้ายคนร้ายมีปืนแล้วยิงแล้วด้วยนะคะ ยิงแล้วเหรอฮะ
ยิงแล้วแต่กระสุนด้านเจ้าของร้านเลยต้องหลบเข้าไปหลังร้านไงคะ
นี่ถ้าปืนไม่ด้าน โอ้โหแล้วคนร้ายกระโดดข้ามไปเอาค้อนนั่นแหละทุบกระจก
ครับแล้วกวาดเอาสร้อยคอทองคำเอาทองคำตรงนั้นไป
ทองคำไปน้ำหนักสักยี่สิบบาทได้นะคะนี่ค่ะครับโอ้โห
หลังจากนั้นก็ออกไปจากร้านนี่ นี่ถือว่าอุกอ่านมาก
ประตูไปจากร้านแล้วก็ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของเพื่อนอีกคนนึงอะ
ที่รออยู่อะค่ะครับแล้วขี่รถจักรยานยนต์หนีกันไป
ทางซอยคริสตจักรเวียงแหงนะคะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ร้านทองเยาวราชเวียงแหงตำบลเวียงแหงอำเภอเวียงแหง
จังหวัดเชียงใหม่บ่ายสอง ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
นี่ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ชัดเจน
ทีนี้ค่ะทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
พลตำรวจรีพิเชษจิระนันตสินบอกว่าหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็มีคนร้ายสองคนแน่คนหนึ่งก่อเหตุคนหนึ่งรออยู่หน้าร้าน
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ตำรวจก็เลยติดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยค่ะสิ่งที่เจอก็คือรองเท้าครับ
เสื้อผ้าหมวกโม่งที่คนร้ายใช้ก่อเหตุถูกทิ้งอยู่ในป่า
นี่นะคะถูกทิ้งอยู่แบบนี้ เจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ไปซ่อนอยู่ในป่าริมฝั่งแม่น้ำแตง
นี่ค่ะ แล้วคนร้ายเนี่ยก็คงจะหนีข้ามแม่น้ำแตง
เข้าป่าไปทางทิศตะวันตกของอำเภอเวียงแหงนะคะ
คือจุดนี้เนี่ยอยู่ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เกือบร้อยหกสิบกิโลค่ะ
คุณผู้ชมใช้เวลาเดินทางเนี่ยสามชั่วโมงกว่านะคะ
แล้วก็ติดชายแดนเมียนมาด้วย นี่ค่ะตำรวจก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด ครับ
ตำรวจบอกว่ามันได้ภาพมาเห็นเลยว่าคนร้ายเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันไปแล้วไปตามถนนสายหลัก
เลี้ยวเข้าซอยข้างห้างทองอะค่ะ ก็ไปไล่ดูกล้องอะนะคะ
ตามเส้นทางที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ สุดท้ายเนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่าสืบจนรู้ว่าคนร้ายเนี่ย
หนีไปที่บ้านเปียงหลวงหมู่หนึ่งตำบลเปียงหลวง
อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากร้านทองสิบห้ากิโล
ส่วนคนซ้อนท้ายที่เป็นคนเข้าไปก่อเหตุในร้าน
ตำรวจกำลังเร่งตามตัวนะคะล่าสุดขออนุมัติศาลจังหวัด
ออกหมายจับสองคนร้ายแล้วคาดว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
เร็วนี้นะคะเพราะว่ารูปภัณฑ์สันธารคนที่เข้าไป
ก่อเหตุเนี่ยมันชัดเจนมาก โอ้โห ขี่มอไซค์ไปทิ้งนู่นเลยนะ
ค่ะเป็นร้อยกว่ากิโลค่ะไปทิ้งมอเตอร์ไซค์เอาไว้
ว่ามีเวลาในการหนีไปอีกเยอะเลย